ก็ยังสตาร์ฟเล่นวัยใสวัยมัธยมยังได้อยู่นะคุณผู้ชมนะเออใช่เนี่ย
น้องก้าวสุภาษาราค่ะแจ้งเกิดจากบทสปรายส์จำได้ไหม
ซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นนี่ยุคนั้น
มาเจ็ดปีแล้วตีนกาเราขึ้นกันจนนับไม่ถ้วนแล้วนะพี่แจ๊คนะ
ตอนนี้น้องก้าวขยับมาเป็นนางเอกดังค่ะหน้าน้องก้าวก็ยังไม่เปลี่ยนนะคุณผู้ชม
ดูชัดเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูเลยเราจะเปรียบเทียบให้รูปให้ดู
ฝั่งซ้ายเนี่ยฮอร์โมนฝั่งขวาเนี่ยเด็กกว่าเดิมเออดูเด็กกว่าเดิมนะคะ
เขาเล่นละครคู่กันกับหมากปรินเป็นชุดนักเรียนเหมือนกันเลย
ดูไปดูมาคุณผู้ชมอายุเพิ่มขึ้นจริงนะฮะผ่านมาเจ็ดปีแล้วแต่หน้าเด็กลงนะจ๊ะ หน้าเด็กจริง
มาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยค่ะคนนี้สตาร์ฟความเด็กจริงแพตตี้อังสุมาลิน

ใจของพี่แดนวรเวทปีนี้นะคะอายุยี่สิบเก้าแล้ว
บางคนไงเขาไปเมาส์บอกว่าเอ๊ะอะไรไปยุไปแซวให้น้องแพตตี้แต่งงานกับพี่แดน
ใช่วัยไหมน้องยังเรียนอยู่หรือเปล่า
แล้วจ้ะแม่จะสามสิบแล้วจ้ะแม่เขาแค่หน้าเด็ก

ความน่ารักน่าใสของแพตตี้ก็เหมือนเดิมเป๊ะนะคุณผู้ชมนะ

ฝั่งซ้ายใช่ปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นนะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นานกว่าเก้าพระประภัสราอีกนะคะ

ใช่แพตตี้ยังคงคาแรคเตอร์สวยสายแบ๊วอมตะ
จนเพื่อนที่เล่นเรื่องเดียวกันเนี่ยหน้าล้ำแซงหน้ากันไปเยอะแล้วเหมือนกันนะจ๊ะ
ก้าวสุภาษาลาเมื่อกี้พูดชื่อผิดนะ
ปิดท้ายกันกับดาราสาวคนนี้ค่ะร่างเล็กน่ารักตลอดเวลาคุณออมสุชา

ถ้าไม่เปิดวิกิพีเดียเสิร์ชไม่ถูกจริงว่าอายุนางอายุเท่าไหร่
ขึ้นเลขสามแล้วจ้ะแม่สามสิบสองแล้วด้วย
เออเดี๋ยวเปิดภาพให้ดูสมัยที่ออมเนี่ยเริ่มเข้าวงการใหม่ดังแรกเลยนะ
ออมก็กลับหน้าเด็กลงแบบมหัศจรรย์ค่ะ
จริง ดูดิ รูปนี้Miracle สุดนะจ๊ะ
ล่าสุดเนี่ยเจอกันเป็นเลยนะเจอกันที่งานเนาะ
ออมก็ตัดผมบ๊อบสั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตเพื่อรับบทใหม่ในซีรีส์ Netflix ค่ะ เป็นแนวลี้ลับนี่ไงทรง นี้ เลย
เออจริงฉันอายุเท่าเขานะฉันก็เผลอเรียกเขาน้องเหมือนกันเมื่อกี้
ตัวเล็กจริงเจ้าตัวบอกว่าไม่ค่อยคุ้นหรอก
แต่ว่าหวานใจเนี่ยไฮโซแอมชมไม่ขาดปากเลย
บอกว่ายิ่งทำแบบนี้เหมือนได้แฟนเด็กเลย

คือทำตามทีมแล้วกันทำตามทางทีมที่เขาดีไซน์คาแรคเตอร์ไว้

บอกน่ารักดี ตอนแรกบอกไม่เอานะอันนี้บอกว่าก็น่ารักนี่นะ

บอกว่าเหมือนมีแฟนเด็ก เหมือนมีแฟนเป็นเด็กเลย
โอ้โหแต่เขาก็น่ารักอยู่แล้วล่ะคู่นี้นะคะ
จะเด็กไหมพี่แจ๊คตัดผมสั้นกันแบบออมไหม?

ก็เป็นว่าก็เคล็ดลับใครเคล็ดลับมันแล้วกัน
แต่หลายคนก็ชอบมาแบบเขาไปศัยกรรมหรือเปล่าพี่แจ๊กกะลีน
แต่บางคนเนี่ยเขาก็คือหน้าสดเขาหน้าจริงแล้วหน้าเด็ก

พวกเราเองยังแบบพบแพทย์กันเลยคุณผู้ชมเป็นเรื่องปกติ
ใช่เพราะว่าเราเจ็บคอบ่อยไม่เกี่ยว
เจ็บคอแต่หมอจิ้มตานะ
เอาเป็นว่าก็สวยทางใครทางมันแล้วกันนะคะ